ที่จังหวัดกาญจนบุรีพื้นที่ของตำรวจสพไซโยกนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเป็นชาวพม่า
เขาไปคว้ามีดแบบอีโต้นะไปฟันเพื่อนผู้ชายที่เป็นคนไทย
แล้วพอก่อเหตุเสร็จเพื่อนตายเลยนะตายอยู่ที่สวนหลังบ้าน
เขาก็ถือมีดนี่แหละรอมอบตัวกับทางตำรวจ
เขาบอกว่าก็เนี่ยเพื่อนผู้ชายคนนี้ไปเอาที่นอนของเขามานอน
แล้วก็ทะเลาะกันด่าบุพการีเขาก็เลยโมโหเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะตำรวจสภไซโยกก็เข้าตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลวังกระแจอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
สวนหลังบ้านก็มีศพของนายขุนพลพรมแดงอายุสี่สิบเอ็ดปี
คว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนแคร่ใต้ต้นลิ้นจี่ใกล้กับเพิงพัก
สภาพศพมีคมมีดฟันที่บริเวณท้ายถอย
ที่คอแขนแล้วก็ที่ขาด้วยแผลชะกันเลยค่ะ
หลังจากชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นก็จะส่งผ่าพิสูจน์
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุก็คือนายเงาะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวพม่าซึ่งสองคนนี้เขาสนิทกันมากนะคะ
ตัวผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
อยู่บ้านหลังเดียวกันหลังก่อเหตุในง้อก็เอามีดอิโต้แบบหัวตัด
เข้ามอบตัวกับตำรวจประจำจุดสกัดตำบลวังกระแจ
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณกิโลหนึ่ง
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะ
จากการสอบสวนนะคะ ในเงาะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เงาะเขากลับจากหาปลาแวะซื้อเหล้าขาวที่ร้าน
แล้วก็เดินกลับบ้าน เห็นนายขุนพลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยนะคะ
ก็ดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำเนี่ย
เห็นนายขุนพลนอนอยู่ในเพลิงพักของตัวเองที่อยู่หลังบ้าน
แต่ว่านายขุนพลไปเอาที่นอนไปเอาผ้าห่มที่พับเก็บไว้ลงมาปูนอน
เงาะก็เลยไม่พอใจ บอกว่าให้ลุกออกจากที่นอน
เพราะไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของใช้ส่วนตัว
นี่ค่ะในเงาะก็บอกให้นายขุนพลไปนอนที่แคร่
ใต้ต้นลิ้นจี่ที่อยู่ใกล้ใกล้แต่พอนายขุนพลจะไปนอนที่แคร่เนี่ย
ไม่ได้ไปแต่ตัวหอบผ้าห่มเอาไปด้วย

เอาผ้าห่มไปทิ้งที่นอนไว้แต่ผ้าห่มเนี่ยเอาไปด้วย

เงาะก็เลยโมโหก็เลยทะเลาะกันเถียงกันอย่างรุนแรงค่ะ
แล้วก็เดินไปนอนใต้แคร่ที่แคร่ใต้ต้นลิ้นจี่
อยู่ในตะกร้าหลังเพลิงพักตรงเข้าไปหานายขุนพลแล้วก็
ฟันเข้าไปที่ไทยทอยครั้งหนึ่งนายขุนพลพยายามจะใช้เท้าต่อสู้
ก็เลยถูกในเงาะฟันซ้ำไปอีกหลายครั้งครับจนสุดท้าย
นายขุนพลเสียชีวิตนะคะ พนักงานสอบสวนสภ.ไซโยกก็แจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จากการตรวจสอบเนี่ยในเงาะชาวพม่าคนนี้
ก็ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมไปด้วย
อีกข้อหาหนึ่งนะคะ อืม อ่า กินเหล้ามาด้วยอะนะ อืม